ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุสะเทือนขวัญกลางสวนสัตว์สงขลา
เมื่อนายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายสุริยาถูกยิงบริเวณหน้าอกห้านัด
แขนขวาสามนัดและที่บริเวณศีรษะ สิ้นใจตายคาที่ทำงาน
นอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม.ตกอยู่ที่เกิดเหตุจำนวน สิบเก้า ปลอก
ผู้ก่อเหตุคือนายภูวดลสุวรรณะหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์สวนสัตว์สงขลา
ใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกันปลิดชีพตัวเองภายในบ้านพัก
จากนั้นนายชวลิตชูขจรประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามข้อเท็จจริงพร้อมเปิดเผยปมเหตุของการลงมือสังหารโหดในครั้งนี้
คือการหายตัวไปปริศนาของลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานสองตัว
ที่อยู่ในส่วนจัดแสดงสวนสัตว์สงขลา
ซึ่งนายสุริยาผู้เสียชีวิตได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
การหายตัวไปของลูกเก้งเผือกและเซ็นสั่งย้ายผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลา
พร้อมลูกน้องสามคนให้พ้นพื้นที่ทันทีและหนึ่งในนั้นคือนายภูวดลมือปืนผู้ก่อเหตุ
สำหรับเก้งเผือกพระราชทานของสวนสัตว์สงขลา มีทั้งหมด สาม ตัว
ตัวแรกคือคุณมูมูเก้งเพชรผู้ยังมีชีวิตอยู่
ตัวที่สองคุณภูมิหายไปจากส่วนจัดแสดงสวนสัตว์อย่างไร้ร่องรอย

และตัวที่สามคุณภาคหายไปเมื่อเดือนกันยายน สองพัน
แต่ภายหลังมีหลักฐานชัดเจนว่าถูกงูเหลือมกินจนตาย
ทำให้ปัจจุบันสวนสัตว์สงขลาเหลือเพียงคุณมูมูเพียงตัวเดียว
ข้อห่วงใยของท่านสุริยาที่เขามาดู
เขาก็ต้องการที่จะมา พิสูจน์เรื่องนี้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันหายไปด้วยสาเหตุอะไร
ก็ปรากฏว่าจริงจุดที่ท่านเน้น
ก็เป็นอย่างที่ท่านห่วงใยนะครับ
แล้วพอข้อเท็จจริง ออกมาว่ามันเป็นเรื่องของการที่ถูกงู กิน
แล้วก็เป็นเรื่องของการที่ไม่ได้รายงาน
มันกลายเป็นว่าเป็นยิ่งน่าเสียดายเข้าไปใหญ่
เพราะเราสูญเสียบุคลากรที่สำคัญ
ยิ่งไปถึงสองคนจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
นางอ่อนชุดาสุวรรณะภรรยาของนายภูวดลผู้ก่อเหตุบอกว่า

แต่ที่ผ่านมาชอบระบายความอัดอั้นตันใจ

แต่ภรรยาขอร้องให้ยังทำงานอยู่ก่อน

พอถูกกดดันและเกิดความเครียดอย่างหนัก

ถ้าถามว่าความขัดแย้งน่าจะไม่มีความขัดแย้ง
แต่มันน่าจะเป็นประเด็นที่ว่าไม่ถูกใจมากกว่าค่ะ
เพราะว่าคือพี่หมอจะโดนจะโดนท่านสุริยาตำหนิตลอด
ว่าไม่ทำงาน วันคุณทำอะไรบ้าง
แล้วก็คุณไม่มีจัญญาบันของหมอเลยเหรอ
ด้านลูกชายของนายสุริยาบอกว่า
เพราะทำงานอยู่ในวงการสวนสัตว์มานานกว่า สามสิบ ปี
และต้องการปฏิรูปองค์กรให้ดีขึ้น
แต่ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์จะรุนแรงขนาดนี้

ทั้งฝั่งคนที่เป็นคนยิงเราก็

เราถามว่าโกรธไหมมันก็โกรธแหละ
ณจังหวัดนั้นแต่คือเราจะไปถือโทษโกรธแค้นอะไรเขา
เราก็มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอะเนาะ
ขบวนการค้าสัตว์ป่าหรือไอ้เรื่องเก้งเผือก

ว่ามันมีแหละในสวนสัตว์มันมีอยู่แล้วแหละ
คือมันเป็นมันเป็นหนึ่งในประเด็นที่พ่อผมเขาพูดก่อนที่จะรับตำแหน่ง
คือเขาพูดมานานมากตั้งแต่เขาเป็นรองผู้อำนวยการ
ว่าประเด็นการค้าสัตว์ป่าเนี่ยเป็นประเด็นที่เขาว่าต้องเข้ามาแก้ไขให้ได้

ตำรวจตั้งปมสังหารโหดเอาไว้สองประเด็น
เรื่องแรกคือความโกรธแค้นส่วนตัวและ